คนร้ายนี่นะฮะบุกเดี่ยวไปชิงทองได้ทองไปยี่สิบสามบาทนะ
เหตุเกิดในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีหล่มศักดิ์เพชรบูรณ์
มูลค่านี้เขาบอกว่าครึ่งล้านได้นะฮะทองหนักยี่สิบสามบาทเนี่ย
คุณผู้ชมดูนะฮะเข้าไปยังไง คือเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ
เอาปืนไปวางเอาปืนไปวางขู่ก่อนนะฮะนี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับ
คุณผู้ชมครับเป็นพฤติการของนายแมน นายแมนเนี่ยในที่สุดแล้วนะ
ในที่สุดแล้วมามอบตัว แต่ก่อนจะมอบตัวไปดูเขาว่าเขาทำยังไงบ้าง
นี่ฮะโดดข้ามมาแล้วนะครับมาเขาเรียกอะไรอะ
ถาดถาดทองที่แขวนอยู่ข้างหลังยี่สิบสามเส้นเส้นละบาทเส้นละบาทเส้นละบาท
แมนคนนี้คว้าไปยี่สิบสามเส้นครับคุณผู้ชมนะครับ
แล้วก็ยิงปืนนะครับยิงปืนขึ้นข้างบนเนี่ยนะฮะขึ้นฟ้าเนี่ย
แล้วก็วิ่งหนีไปไปขี่มอเตอร์ไซค์หนีแต่ว่าเพียงข้ามคืนเท่านั้น
ในแมนผู้ต้องหาเนี่ยติดต่อขอมอบตัวนะครับผ่านกำนันตะบนนาเกาะนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้นะตำรวจสพลมศักดิ์ก็มากับใครอะ
พ่อแม่นะของนายแมนเนี่ยนะครับไปรับตัวมา
ไปรับตัวแล้วก็พาไปที่โคกหนองนาโมเดลหมู่หนึ่งตะบนนาเกาะอำเภอหล่มศักดิ์
มีของกลางสร้อยคอทองคำครบแต่บางเส้นไม่สมบูรณ์
มันขาดไปบ้างช่วงจังหวะที่กระชากไปนะครับ
แล้วก็มีปืนสั้นไทยประดิษฐ์ไม่มีทะเบียนหนึ่งกระบอกด้วย
ก็เลยนำตัวไปสอบสวนที่โรงพักแมนสารภาพบอกก่อเหตุจริง
เอาแล้วจะเอาตังค์ไปทำอะไรแมน แมนบอกว่า ผมเนี่ยไปกู้เงินเข้ามา
แล้วต้องจ่ายรายวันเท่าไหร่รู้ไหมครับคุณผู้ชมคุณวราพรฮะ
ค่ะวันละหมื่นโอ้โหต้องจ่ายรายวันคืนเจ้าหนี้วันละหนึ่งหมื่นบาทอะ
เครียดอะสิคะเนี่ย ฮะเครียดสิครับแล้วเขาก็ไป
เขาบอกว่าจะเอาทองอย่างเดียวไม่ได้จะไปจะไปทำร้ายทำใครให้ตายหรอก
ด้านนายมนัญชัยตริสุกอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นกำนันตะบนนาเกาะที่พามามอบตัวเนี่ยนะครับนะฮะ
ก็พาตำรวจไปถึงที่บ้านตอนนั้นไปไม่เจอตัว
เจอแต่ภรรยาก็บอกโทรเกลี้ยกล่อมหน่อยดีกว่ามามอบตัวซะนะฮะ
กำนันบอกแปลกใจนะในแมนเนี่ยเห็นมานะ
ก็เป็นคนทำมาหากินแต่งงานกับเมียมาสิบหกปีแล้ว
มีลูกเล็กสองคนตอนนี้ทำมะขามแช่อิ่มขายนะฮะ
มีฐานะยากจนนะฮะแล้วขายที่ดินไปใช้หนี้หมดตัว
นะครับแล้วก็มาก่อเหตุนะครับด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
เพราะว่าต้องการเอาเงินไปใช้หนี้รายวัน
ส่วนนายสมชายสุขเสถียรอายุห้าสิบเก้าพ่อของนายแมนเนี่ยตกใจ
ตอนแรกพ่อไม่ดีดูหน้าพ่อดิหน้าพ่อตกใจอยู่เลยนั่นน่ะนะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อว่าลูกจะไปก่อเหตุชิงทอง
เพราะลูกเป็นคนดีรักพ่อรักแม่รักครอบครัว
แล้วเมียล่ะเมียว่าไงเมียนี่เล่าทั้งน้ำตาเลยครับ
คุณผู้ชมครับบอกสามีฉันเนี่ยนะคนดีนะแต่นี่เยอะ
ไม่ขอเปิดเผยนะว่าเท่าไหร่นะครับไม่คิดว่าสามีจะกล้าถึงขั้นจะไปชิงทองแบบนี้
เพราะว่าสามีรักลูกนะแล้วที่สำคัญก็คือมาขอมอบตัวเนี่ยเพราะว่าสามีสำนึกผิดครับ
แต่แต่ดีแล้วล่ะเขามอบตัวเนาะมันจะเบาลงเนอะ
เขาก็ดีกว่าเราเขาไปตามจับนะ
ตอนพาตัวมอบตัวเขานี่เขาก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะ
แมนทำยังไงเล่าไปทำไปให้ตำรวจดู
ก็แจ้งไปสามข้อหาครับใช้อาวุธชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
มีปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็มีปืนติดตัวไปในเมืองทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เอาตัวแมนไปดำเนินคดีนะครับ
ชิงทองครับผมอ่านข่าวกันมาเนี่ย
ไม่เคยอ่านเจอว่าข่าวไหนหนีรอดไปได้นะ
ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ตังค์
ใช่ค่ะคือถ้าเครียดอยู่แล้วแล้วแก้ปัญหาแบบนี้
ได้ความเครียดใหม่เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งข้อ
แล้วคนที่อยู่ข้างหลังนี่ก็แบกรับความเครียดนั้นต่อไปด้วยนะคะ